คือเป็นอดีตสามีของผู้หญิงคนนี้
เอาจริงเธอก็อายุยังน้อยนะสิบแปดปีเท่านั้น
คบกันเสร็จแล้วก็เลิกรา
บอกว่าเลิกรากันมาสักประมาณครึ่งปีแล้ว

ตามมาง้อขอคืนดีและตามมาร้าลาน
ล่าสุดตามมาใช้คำว่ากระทืบดีกว่า
คนเข้าไปร้องขอบอกให้หยุดยังไม่หยุด

อุ้ย เฮ้ยไปเรียกไปออกไปเรียก แล้ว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

ทำไม จะเอาน้ำกรดไหม อืม อุ้ย
โอ้โหภาพเหตุการณ์มันน่ากลัวมากอะพี่อุ๋ย
คือเขาเรียกว่าเขาซ้อมอะ
ซ้อมอดีตเมียจนสภาพที่เมียเนี่ยเลือดกลบหน้าเลยอะ
แล้วคลิปนี้นะคะถูกโพสต์โดยเธอนี่แหละที่เป็นคนบาดเจ็บ

อายุสิบแปดปีคุณผู้ชมดูภาพสิ

จมูกปากเลือดเต็มหน้าแล้วหน้าเนี่ยบวมฉึ่งเลยอะ
ชื่อจริงเธอคือนางสาวจิรนันเนียมผันนะคะ
บอกว่าถูกอดีตสามีเนี่ยทำร้ายอย่างหนัก
แล้วเธอเนี่ยเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ค่ะ
แล้วเธอบอกว่าใครก็ได้ช่วยตามตัวมาหน่อย
ในมือเนี่ยผู้ชายคนนั้นยังพูดเหมือนถือขวดขวดนึงมาแล้วบอก

ข้อความที่เธอโพสต์ไว้เธอมีการติดแฮชแท็กนะคะ
แล้วบอกว่าช่วยแชร์หน่อยค่ะโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าโดนทำร้ายร่างกายเพราะแค้นที่ไม่คบกับมัน
ทั้งที่เลิกกันไปนานแล้วประมาณครึ่งปี
จนเรามีแฟนใหม่ก็ตามทักเฟสขู่ประจานทุกวัน
ดักที่ว่านทุกวันจะทำร้ายร่างกายเธอ
ปีนเข้ามาในบ้านตอนดึกก็มี
เธอบอกว่าเธอเนี่ยออกไปซื้อของกินวันนั้นน่ะ
แล้วเหมือนผู้ก่อเหตุวิ่งตรงเข้ามาจากไหนไม่รู้
ไม่ทันตั้งตัวถูกกระทืบในบ้านที่ขายของตอนตีสี่
แจ้งความแล้วแล้วในข้อความยังบอกว่า
ขอให้ทุกคนช่วยแชร์กันให้มันไม่มีที่ยืน
มันเมายาคลั่งยาแล้วตามมากระทืบเรา
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนางสาวเฟิร์นนะคะ

สภาพเธอนี่นอนสมนะคุณผู้ชมเพราะยังบาดเจ็บ
ใบหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยขอบตาเนี่ยเขียวช้ำเนี่ยค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะคือโอ้โหหน้าเนี่ยบวมช้ำไปหมด
ปากแตกฟันหักหนึ่งซี่โอ้โห
เนี่ยค่ะเธอก็ยังมีแรงนะเล่าให้เราฟังบอกว่า
เอาจริงก่อนหน้าเธอเคยมีสามี
เธอเคยมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
แต่สามีคนนั้นคนนั้นที่มีลูกด้วยกันไปติดคุก
หลังจากนั้นเธอก็เลยมาคบหากับในต้อมซึ่งในต้อมคือคนที่อยู่ในคลิปที่ทำร้ายร่างกายเธอ
ต้อมอายุสามสิบหกปีนะคุณผู้ชม
จนกระทั่งเธอบอกว่ากันยายนปีที่ผ่านมาคือต้อมเนี่ยก็ปรากฏมีคดียาเสพติดแล้วไปติดคุก
ต้อมก็พ้นคดียาเสพติดพ้นคุกออกมาได้ประมาณสองวัน
บอกเลยว่าถูกต้อมทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งค่ะเวลาเสพยา
หลอนและชอบคิดไปเองว่าเธอเนี่ยไปมีกิ๊กจนทนไม่ไหว
ขอเลิกไปตั้งแต่ สิบเอ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว แล้วก็ยังมีคลิปที่ในต้อมเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นเพราะเข้าใจว่าเธอไปเป็นกิ๊กกับคนอื่นเขา
โอ้คุณผู้ชมลองไปดูคลิปหน่อยค่ะ ไอ้เบน เงินเก้าพันนั้นกูไม่ ติดใจอะไร แต่มึง
ใจจะมารังความแล้วยังไงก็ไม่ยอมเลิกกับเธอ
มีการเอาภาพของเธอคือนางสาวเฟิร์นไปโพสต์ประจานในเฟซบุ๊กด้วย
คมคู่สารพัดหยาบคายเธอเองอยู่บ้านไม่ได้
ทีนี้ล่าสุดเธอบอกว่าช่วงตีสี่ที่ผ่านมา
มาโดยแบบเธอไม่ได้ทันตั้งตัว
เธอบอกเธอไปซื้อของที่ร้านค้านะคะไปซื้อลูกชิ้น

แล้วก็บอกว่ามีทั้งญาติมีคนในที่อยู่ในเหตุการณ์

เพราะเห็นแล้วว่าต้อมน่าจะหลอนยา
แต่ต้อมเนี่ยเป็นคนลักษณะรูปร่างค่อนข้างตัวใหญ่
ตอนเกิดเหตุเธอเล่าแบบนี้ว่าในต้อมคนนี้

แต่มีญาติญาติและคนที่อยู่ตรงนั้นช่วยกันห้าม

ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วด้วย
ขอได้ไหมตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้

หล่อนยามาทีก็มาตีหนู
คือหนูกลับมาอยู่บ้านหนูแล้วทีนี้เขาให้ไอ้คนนั้นน่ะมันเป็นลูกน้องเขามาคอยดูหนู
แล้วอยู่ดีคิดไปเองว่าไอ้คนนั้นน่ะ กว่าหนู
แล้วก็ไปกระทืบเขาใช่ไปกระทืบเขา

ไม่กล้าเพราะว่ามันขู่ไว้ มันขู่เขาไว้เยอะ เหมือนมันเป็นบ้าไปแล้วอะ
หล่อนยาทีก็มากวนอะไรอย่างเงี้ยรอบที่แล้วก็ตบหนูตาเขียว
แล้วทางพ่อแม่ พ่อพ่อแม่สามีอะไรเขาอยู่ด้วยกันไหม
เขาก็อยู่ด้วยกันเขาก็น่าจะเข้าข้างกันอยู่แล้วอะ
พอตอนหนูอยู่นู่นก็อันนี้
เออนี่คือเรื่องราวที่เธอเล่านะคุณผู้ชมนางสาวฟิล์มค่ะเป็นใคร
นางสาวฟิล์มอายุยี่สิบสองนะคะเป็นน้องสาวอดีตสามีของนางสาวเฟิร์น
คนที่ถูกทำร้ายนี่แหละอยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
เล่าแบบนี้บอกว่าเฟิร์นชอบมาหลบอยู่ที่บ้านเธอ
ต้อมเนี่ยข่มขู่มาตลอดและตามมาทำร้ายมาถึงหน้าบ้านเนี่ยหลายครั้ง
บางทีอันนี้เขาเล่านะฟิล์มเล่าว่าต้อมเนี่ยหึงไปทั่ว
แม้กระทั่งบางคนเป็นสาวประเภทสองก็ไปตะโกนด่าเขา
เครื่องรถใส่เขาล่าสุดมีการส่งข้อความเสียงมาข่มขู่

พี่มึงอะมันเสพส้นกู
ตรงนั้นมึงไม่ปากดี มึงอย่าปากดีให้มาก
นี่เหมือนเป็นคลิปเสียงที่บอกว่าถูกขู่แล้วก็อัดเอาไว้นะคุณผู้ชม
ทีนี้แม่ของตัวผู้บาดเจ็บนางสาวเฟิร์น

เอาจริงต้อมทำร้ายร่างกายลูกสาวแม่เป็นสิบสิบครั้งแล้ว
เคยไปแจ้งความก่อนหน้าเรื่องก็เงียบ
แล้วนี่ก็ย่ามใจมาก่อเหตุอีก
ตอนนี้เป็นห่วงความปลอดภัยของทุกคนที่อยู่ที่บ้าน
หลานอีกและตัวเฟิร์นด้วยค่ะ

แต่เขาแบบบางคนเขาแบบเขายอมอะแบบยอมมันกัน
เห็นบอกขนาดไปเที่ยวกับสาวประเภทสอง
หึง ใช่ค่ะหึง
รู้ไปหมดเลย เห็นใครที่ลักษณะ ใช่
เหมือนผู้ชายเขาหึงเขาคิดว่าเป็นผัวไอ้เฟิร์นหมด

คือเขาส่งคลิปเสียงคลิปมาด่าแบบด่าเยอะ
ส่งคลิปเสียงแบบมาขู่ว่าแบบว่าไม่เห็นตัวอย่างหรออะไรเงี้ยแบบมึงอย่ามาปากสดกับกูด่าหนูอะต้องติดคุก ต้องติดคุกอย่างเดียว เขาบอกว่าเขารักแม่ก็เลยบอกว่ารักกันทำไมต้องทำกันอย่างนี้
ถ้ารักกันมันไม่ใช่อย่างนี้หรือจะให้แม่เอาลูกแม่คืนคืนไปหาเขาได้ยังไง
อยากให้ตำรวจช่วยช่วยหน่อยค่ะเพราะมันเดือดร้อนมากอยู่กันไม่ได้เลย
เราจะโดนไปด้วยใช่หนูโดนตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านเหมือนกัน
อยู่ไม่ได้เพราะว่ากลางคืนเขาไม่นอนเลยเขาขี่รถขึ้นรถลง
ถ้ารู้ว่าทางเฟิร์นมาทางแม่ไปอยู่บ้าน คือแล้วก็มีเด็กเล็กด้วย
แจ้งความไปก็แจ้งไปแล้วก็เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง

แม่บอกแบบนี้นะเป็นห่วงนะที่บ้านมีหลานด้วย
แจ้งความไปแล้วเรื่องก็เงียบทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณผู้ชมคะ
ไปที่บ้านของในต้อมหน่อยนะตัวผู้ก่อเหตุ
คือก็ไม่เจอนะคะไม่เจอตัวในต้อมแล้วก็เจอแต่แม่ของในต้อม
ซึ่งอายุหกสิบสามปีแล้วแม่เล่าแบบนี้นะ
คุณผู้ชมลองฟังแม่ของตัวผู้ก่อเหตุเล่านะคะ
ดูมันเหมือนมันจะคนละมุมเลย
แม่บอกต้อมเอาจริงก่อนหน้าก็เคยมีลูกมีเมียนั่นแหละ
พอพ้นคุกออกมาต้อมไปติดคุก
พอออกมาเสร็จก็มาอยู่กินกับนางเสาเฟิร์นก็คนที่เจ็บนั่นแหละค่ะ
ลูกชายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูเฟิร์นมาตลอดนะ
เพราะอะไรก็เฟิร์นไม่ทำงานเลยอยู่บ้านก็ไม่ช่วยงานบ้าน
และเฟิร์นชอบเที่ยวยอมรับนะว่าต้อมเนี่ยมันเสพยา
แต่นางสาวเฟิร์นเองก็เสพอ้าวแม่บอกแบบนี้
ลูกเนี่ยช่วยแม้กระทั่งดูแลลูกของนางสาวเฟิร์นซึ่งเป็นลูกติด

แถมอดีตสามีของนางเสาเฟิร์นเนี่ยที่เคยติดคุกอะ
เอาจริงเงินที่ส่งไปให้อดีตสามีของเฟิร์นต้อมก็เป็นเงินของต้อมเอง
ก่อนเลิกกันนะแม่เล่าว่าต้อมไปจับได้ว่าเฟิร์นเนี่ย
อกใจไปกับผู้ชายคนอื่นเพราะเห็นนั่งรถไปด้วยกัน
ซึ่งเอาจริงลูกยังเก็บหลักฐานเอาไว้
ว่าแต่ผู้ชายดื้อเลยผู้หญิงมันก็ดื้อผู้หญิงมันดื้อตั้งแต่อายุเท่าไหร่เลยเห็นเขาว่าฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องถ้าดีๆใครเขาจะตี หาผู้ชาย จับได้เขาก็ตีอืม มีใครบ้างอยากจะให้เมียไปคบคนนู้นคนนี้ไปนอนกับคนนั้นคนนี้แล้วมานอนกับมัน เป็นแม่แม่ก็ไม่เอาเหมือนกันเนี่ย
หลังจากนี้ก็คือให้ลูกชายเลิกขาดเลย เลิกขาด
แม่

ทีนี้เรื่องมันไปถึงคุณกันจอมพลังนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณกันจอมพลังมีการโพสต์เอาไว้แบบนี้บอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะไปสระบุรีนะไป
ติดตามเรื่องนี้แหละที่แม่น้องสิบแปดขอให้ช่วยลูกสาว
ห่วงว่าเดี๋ยวผู้ชายคนก่อเหตุจะมาอีกแล้วจะมาทำร้าย
ขู่จะเอาน้ำกรดมาสาดหน้าให้เสียโฉม
ผมรับปากช่วยเต็มที่จะไม่มีใครทำอะไรน้องได้แน่นอน

ส่วนเรื่องของคดีนะคุณผู้ชมคะตำรวจสพหน้าพระลานนะคะ
ให้ตำรวจชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวในต้อม

ตอนนี้เตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บค่ะ